เมื่อมีอุณหภูมิสูงถึง เจ็ดสิบ องศาขึ้นไป

ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
แยกของใช้ของกินที่เราเคยใช้กับคนอื่น
เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มหรือว่าอะไรก็ตาม
ช้อนซ่อมถ้าเรามีส่วนตัวเนี่ยก็แยกเอามาไว้ใช้เลยนะครับ

แล้วเดี๋ยวจะมีรถจากสถานพยาบาลมารับทันทีค่ะ